ช่วงนี้บรรยากาศการเมืองก็ค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็ร้อนแรงนะครับ
ทุกพักก็ลงพื้นที่ไปหาเสียงไปปราศัยค่ะนะฮะ
เรื่องของนโยบายของแต่ละพักเพื่อเรียกคะแนนนั่นเอง
แล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปร่วมดีเบตด้วย
คืออยากฟังนะว่าท่านจะว่าอย่างไรรวมทั้งประเด็นเรื่องของสวเองก็ยังคงเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอยู่นะฮะ
ว่าจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบหรือเปล่านะครับเรื่องนี้ครับทางด้านของนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะครับที่ปรึกษานะครับ
ทางด้านของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปจัดเวลาซินะในการเข้าไปประชันวิสัยทัศน์กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอื่นๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะฮะได้พิจารณาว่าวิสัยทัศน์ของคนที่จะรับผิดชอบในการบริหารประเทศอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาเกือบห้าปีเนี่ยพล

ตั้งสวกลุ่มนี้เข้ามามีอำนาจในการเลือกตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งอาจเป็นปัญหาเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนได้ครับ

สนับสนุนใครก็ตามที่ประชาชนสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาล
ถ้าท่านพูดอย่างนี้ผมว่าทุกคนก็จะได้สบายใจ

มีส่วนในการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา

คือวุฒิสภาสามารถกลับมามีสิทธิ์เลือกท่านได้
อันนี้ก็คือปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อน